คุณผู้ชมครับช่วงนี้มีฝนตกน้ำท่วมบ่อยส่งผลให้เกิดความเสียหายทั้งเรื่องของชีวิตและก็ทรัพย์สินแล้วก็มีการเกิดอุบัติเหตุตามมานะครับ
ก็มีคำถามมาว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาการประกันภัยการทำประกันภัยที่เราทำเอาไว้นั้นจะครอบคลุมความเสียหายหรือไม่แล้วก็จะมีการคุ้มครองหรือไม่รวมทั้งถ้าเกิดว่าเราทำประกันภัยทรัพย์สินเอาไว้จะได้รับการคุ้มครองอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
วันนี้มีคำแนะนำมาจากทางด้านของคุณสรายุทธอภัยพิมพ์เป็นผู้จัดการภาคตะวันออกธุรกิจสาขาและการร่วมทุนกรุงเทพประกันภัย

กรณีที่เกิดความเสียหายจากเรื่องของภัยธรรมชาติประกันภัย
จะคุ้มครองกับเหตุการณ์ความเสียหายที่เกิดขึ้นหรือไม่ครับ
คุ้มครองครับ อันนี้ทางคณะกรรมการกำกับนะครับและส่งเสริมธุรกิจประกันภัย
ได้มีการกำหนดแบบของกรมธรรม์ประกันภัยเอาไว้ประเภทหนึ่งนะครับ
ที่เอาไว้ใช้สำหรับคุ้มครองในเรื่องของภัยธรรมชาติต่างๆขึ้นมาเนี่ยโดยเฉพาะเลย นะครับ ครับโดย ครับ
โดยเฉพาะนะครับผมอยากขออนุญาตเจาะลงไปในส่วนที่เป็นของกรมธรรม์ที่เป็นบ้านอยู่อาศัยของพวกเรานะครับ
ในบ้านอยู่อาศัยของพวกเราเองเนี่ยมันจะมีกรมธรรม์อยู่หนึ่งประเภท ชื่อว่ากรมธรรม์ประกันอัคคีภัยสำหรับที่อยู่อาศัย นะครับ
กรมธรรม์ตัวนี้นะครับเป็นกรมธรรม์ที่ให้ความคุ้มครองถึงตัวภัยธรรมชาติ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ฝนตกนะครับน้ำท่วม ลมพายุ แผ่นดินไหวนะครับ
แล้วรวมไปถึงในเรื่องของอากาศยานนะครับของตกหล่นลงมายวดยานพาหนะวิ่งไปชนบ้านเรา
ตัวนี้คือในเรื่องของความคุ้มครองที่เขามีให้ นะครับ ครับผม ครับ ครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีการทำประกันภัยอยู่แล้วจะทราบได้อย่างไรว่าประกันภัยที่เราทำอยู่นั้นจะคุ้มครองเรื่องของภัยธรรมชาติหรือเปล่า
ตรงนี้มีข้อสังเกตหรือว่าเราควรจะดูจุดไหนบ้างไหมครับ
จุดที่เราจะดูเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยก็คือเข้าไปดูในตัวกรมธรรม์ที่เราซื้อประกันภัยเอาไว้หยิบเอาขึ้นมาดูนะครับ
แล้วข้างในกรมธรรม์มันจะมีหน้าตารางกรมธรรม์อยู่ ด้านบนสุดของหน้าตารางกรมธรรม์เนี่ยนะครับ
เขาจะเขียนเอาไว้เลยครับว่าเป็นกรมธรรม์ประกันอัคคีภัย สำหรับที่อยู่อาศัย อืม
ถัดมามาดูด้านข้างล่างนะครับเขาจะเขียนว่าเป็นที่อยู่อาศัย
อันนี้ก็คือบอกว่าเป็นกรมธรรม์ประกันสำหรับอัคคีภัยเพื่อที่อยู่อาศัย
ด้านในครับ ด้านในจะมีเป็นเอกสารแนบท้ายนะครับ อืม ครับ
บางบริษัทประกันภัยจะเป็นเล่ม บางบริษัทจะเป็นเอกสารเป็นแผ่นๆ
ข้างในจะมีเงื่อนไขความคุ้มครองต่างๆระบุอยู่ครับ
เช่นมี ภัยลมพายุนะครับมีเรื่องของภัยระเบิด
มีเรื่องภัยน้ำท่วม มีเรื่องลูกเห็บนะครับ

นอกจากนั้นแล้วกรมธรรม์ประเภทนี้เนี่ยนะครับ
ยังมีอีกตัวหนึ่งที่เขาให้ความคุ้มครองเอาไว้
ก็คือว่าในเรื่องของค่าเช่าครับ
เวลาที่เราเกิดความเสียหายจากภัยธรรมชาติต่างๆเหล่านี้แล้ว

สูงเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าของทรัพย์สินของเรา
กรมธรรม์ฉบับนี้ยังให้คุ้มครองในเรื่องของค่าเช่า
ที่เราจะต้องไปเช่าบ้านคนอื่นนะครับ
เพื่อที่จะอยู่อาศัยในระหว่างการซ่อมแซมนะ ครับครับ ครับ
ค่าเช่าวันละ ห้าร้อย บาทนะครับถึง หนึ่ง พันบาทอืม
แล้วแต่ประเภทที่เราเลือกซื้อเอาไว้อยู่
ครับ วงเงินสูงสุดที่คุ้มครองอยู่ก็คือ ห้าหมื่น บาทครับ
สามารถที่จะคุ้มครอง ได้ประมาณร่วมๆสิบวันนะครับ อืม
ที่กรมธรรม์ประเภทนี้ให้ความคุ้มครองอยู่ครับ
ครับวิธีการดูความคุ้มครองในกรมฐานที่เราทำอยู่
อย่างไรว่าเหตุการณ์แบบไหนจะคุ้มครองอย่างไร
จะจ่ายเงินเท่าไหร่ชดเชยเท่าไหร่ดูตรงไหนครับคุณสรายุทธ์
รายละเอียดข้างในจะมีบอกหมดนะครับ เมื่อสักครู่นี้อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ครับ
คราวนี้พอเราเข้าไปดูในรายละเอียดเสร็จปุ๊บ
บางครั้งเนี่ยเราอาจจะยังที่ไม่แน่ใจว่ามีหรือไม่มีหรือหาไม่เจอนะ ครับอืม
อยากจะให้นะครับประชาชนหรือผู้บริโภคทุกๆคนเนี่ยนะครับ
ติดต่อกลับไปที่บริษัทประกันภัยเลยครับ ไป สอบถามเขาดูได้เลยว่าอืม
กรมธรรม์ที่เราซื้อเอาไว้อยู่ตอนนี้นะครับมันมีความคุ้มครองอะไรบ้าง
เพื่อให้เราเกิดความมั่นใจครับว่าสิ่งที่เราซื้อมาบ้านอยู่อาศัยที่เราเสีย
เบี้ยประกันภัยให้กับบริษัทประกันภัยอันนั้นเนี่ยนะครับ
ได้รับความคุ้มครองเต็มตามเงื่อนไขความคุ้มครองที่เราซื้อมาครับ
ครับถ้าทำแล้วเรื่องของความเสี่ยงจากเรื่องของภัยธรรมชาติจะหมดไป

อุ่นใจแน่นอนครับประกันภัยจะเข้ามาช่วยดูแลเรื่องพวกนี้ให้
เมื่อเกิดความเสียหายจากภัยธรรมชาติครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณคุณสรายุทธ์มากนะครับที่มาให้คำแนะนำคุณผู้ชมนะครับ